พื้นที่ทั่วโลกกำลังแสดงความกังวล
แล้วก็ไม่ใช่แค่เพียงไวรัสซิก้าเท่านั้น
รวมถึงโรคอื่นที่มียุงเป็นภาหะด้วยค่ะ
ล่าสุดทางด้านของนักวิจัยชาวอินโดนีเซีย

ที่จะช่วยยับยั้งการแพร่เชื้อไวรัส

คณะนักวิจัยชาวอินโดนีเซียร่วมกับนักวิจัยจากออสเตรเลีย
ค้นแบคทีเรียที่มีชื่อว่าโวบาเชีย
ซึ่งจะมีผลยับยั้งการแพร่ระบาดของโรค

ซึ่งกำลังเป็นภัยคุกคามหลายประเทศในแถบลาตินอเมริกาตอนนี้
ทีมนักวิจัยอธิบายว่าลูกของยุงที่รับเชื้อแบคทีเรียเข้าไป

เพื่อให้เชื้อแพร่ไปยังยุงตัวอื่น
คทีเรียชนิดนี้จะช่วยลดการแพร่เชื้อไวรัส

ซึ่งจากการทดสอบพบว่าจำนวนผู้ป่วยไข้เลือดออกในพื้นที่
ที่มีการปล่อยยุงติดเชื้อแบคทีเรียลดลงจาก สิบ คนเป็น หนึ่ง คนเท่านั้น
แม้ว่าผลการทดสอบจะไม่น่าผิดหวังนะคะ
แต่ว่านักวิจัยยืนยันว่าการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคที่มียุงเป็นภาหะ
ไม่ว่าจะเป็นไข้เลือดออกชิคุณกุญย่าหรือว่าซิก้าก็ต้องอาศัยมาตรการอื่นช่วย
โดยเฉพาะการป้องกันการติดเชื้ออย่างเช่นการหมั่นกำจัดแหล่งเพาะพันยุง
ยังคงเป็นวิธีการที่ดีที่สุดค่ะ